วันนี้พันตำรวจโทสันทนประยูณรัฐหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีข่มขู่กันโชคทรัพย์จากผู้ค้าที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
ได้เปิดใจถึงเรื่องราวคดีความต่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยบอกว่าถูกกลั่นแกล้งเพราะว่ามีปัญหาขัดแย้งกับนายตำรวจใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พันตำรวจโทสันทนะเลือกใช้สถานที่เป็นคอนโดหรูกลางกรุงนะครับ
บอกว่าคอนโดแห่งนี้ถ้ามองลงไปจะเห็นวิวที่สนามม้าแห่งหนึ่ง
ซึ่งตรงจุดนี้แหละที่ทำให้เขามีปัญหากับนายตำรวจใหญ่นายหนึ่ง
จนนำมาสู่คดีความในทุกวันนี้ ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่มาเหยียบห้องชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด ที่คุณสันทนะบอกว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เอา ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยคือวิวดีมากเลยค่ะคุณสันทนะ ครับใช่
เข้ามาจะได้เป็นอะไรที่เป็นส่วนตัวด้วย
ครับผมจริงก็ชอบบรรยากาศที่ผมบอกว่าผมไปต่างประเทศ
ผมชอบก็คือบรรยากาศแบบลักษณะอย่างนี้นะฮะครับค่ะ

ครับคือราชกีธาสโมสรแล้วก็เป็นกิจกรรมวันหยุดของผม
ก็คือ วันอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็จะมีการแข่งม้า
บางครั้งผมก็จะมีม้ามาแข่งครับ
ก็อาจจะต้องใช้ห้องนี้สำหรับสัปดาห์นี้ด้วย
หลังเข้าไปในห้องพักหรูพันตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ
ก็ เริ่มฉายภาพให้เห็นต้นต่อของปัญหาทั้งหมด อาจจะ ต้องชน
ประเด็นแรกที่ทำให้คนมีสีบางกลุ่มเสียผลประโยชน์
จึงมีการทำงานเป็นกระบวนการเพื่อกันแกล้งเพื่อล้มตนเอง
โดยทำให้ได้รับโทษตามบทของกฎหมาย
ผมเรียนตรงการทำงานพวกเขาเขาก็มีการคิดการวางแผน
จะมาล้มผมเนี่ยจะล้มยังไงดีผมถึงบอกนะว่า
ผมอยู่ในประเทศนี้ผมไม่ได้ทำความผิดอะไร ถูกไหม อืมเนี่ยพูดพูดแล้วมันก็ต้องพูดถอยหลังกลับไปอีกอีกอีกอีกอีกถูก ไหม เออมันก็เรื่องผลประโยชน์พวกเขาแหละ ผลประโยชน์ ลึกลับซับซ้อนที่เขาคิดว่าทำไมเขาต้องล้มคุณสันทนะเหรอคะ อยากรู้ค่ะ อ๋ อ
สังคมไม่น่าจะรู้แต่ผมรู้ไส้รู้พุงพวกเขา ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ นอกจากประเด็นเรื่องของผลประโยชน์แล้ว
ยังมีประเด็นเรื่องของปัญหาส่วนตัว

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
ก็มีปัญหาถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลตั้งแต่รองวิรชัย

แต่มีชื่อเขาถือเป็นคู่ขัดแย้งกับผมด้วยเนี่ยคุณจากทิพย์เนี่ย
เขาปฏิเสธอะไรนู่นนี่กับผมตลอดไง

ถึงบอกว่าเมื่อใดก็เมื่อนั้น
มาพูดต่อหน้าหลายคนสิ
ถูกไหมคุณอย่าพูดคนเดียว

ถ้าคุณมาอยู่ต่อหน้าเดี๋ยวผมจะได้บรรยายความให้หมด

น่าจะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้
ซึ่งมีข้อพิพาทกับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักผ่าน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ที่สนามม้าราชกรีธาสโมสร

ไปเดินตัดหน้าขบวนของพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักผ่าน
ที่นำคณะเข้ามาตรวจโต๊ะเถื่อน
ถึงขั้นคุณสันทนะตะบะแตก
ตะโกนลั่นสนามม้าว่าใหญ่โตจังเลย
ทำให้คนระแวกนั้นต่างแตกตื่น

ถูกไหมผมก็บอกผมรับราชการมาขนาดนี้

ว่ามันความผิดนี่มันคือประมวลกฎหมายฉบับไหน
ลูกผู้ชายผิดครั้งเดียวก็เกิน
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ มาพูดกับผมด้วย
เพราะคราวนี้เขาพูดสวนผมไง
มาเดินตัดหน้าพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์
ทำไมไอ้ลูกน้องเขาแต่งเครื่องแบบพันตำรวจเอก
นั่นน่ะไอ้ไอ้คนนั้นน่ะเข้าใจไหม
มันพูดเลยคราวนี้มันมันมันอย่างนี้มันหาเรื่องเลยไหมเนี่ย
ถูกไหมแล้วผมก็อยู่คนเดียวเหมือนกันอย่างนี้
แล้วตอนนั้นคุณสันทนาทำไงคะ ก็ ก็
มีบ้างไม่แพ้ที่ตลาดใหม่
เอาภาษาแบบ ใหญ่โตจังเลย
แต่เขาว่าที่ผบตรน้อยเลยนะ

คุณทะเยอะมากนะก็ขอให้สำเร็จ
ขอให้คุณไปถึงตรงเส้นทางที่คุณคาดคิดไว้แล้วกัน

คุณสันทนะบอกว่าไม่เคยกลัว

เชื่อมั่นในกระบวนของศาลว่ามีความยุติธรรม

คุณสันทนะฝากบอกถึงนายพลตำรวจว่า
ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวย
เรื่องแก้แค้นอีกสิบปีก็ไม่สาย
สำหรับลูกผู้ชายที่ชื่อสันทนะประยูณรัฐ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็เป็นสิ่งที่พันตำรวจโทสันทนากล่าวอ้าง
ในการให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
อย่างไรก็ตามทางตำรวจก็ยืนยันนะครับว่า

เนื่องจากผู้ค้าที่ตลาดใหม่ดอนเมือง

ว่าถูกคมขู่แล้วก็รีดทรัพย์นะครับ